ก็เมื่อวานก็ไปตามหาน้องก็พยายามตาม
แต่ว่าก็คือเขามันก็ไปตามหาน้องแต่ที่ที่เราไปตาม
เท่าที่เราที่เขาบอกค่ะว่าไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่า
คือเราก็ลองไปดูแต่ก็ไม่เจอค่ะ
แต่คือว่าก็เจอเจ้าหน้าที่คนเจ้าหน้าที่เขาก็สอบถามว่าชื่ออะไรเป็น
เป็นพี่สาวของใครอะไรเขาก็บอกอยู่ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าน้องอยู่ที่ที่ปลอดภัยอ่าคือค่ะ
คือขนาดผู้ปกครองของเด็กเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเด็กอยู่ที่ไหน
แต่แต่เขารู้ว่าอยู่กับเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่บอกว่าได้พาน้องของน้องบีเนี่ย
เขาไม่ได้บอกว่าได้พาเขาบอกว่าตอนนี้น้องอยู่ในความดูแล
คือตอนนี้ขอขอให้น้องอยู่ตรงนี้ก่อน
บอกว่าผู้ปกครองไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวยังไง
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติมันเสร็จตรงนี้แล้วอะ
จะติดต่อกลับไปว่าหาผู้ปกครอง
แต่ว่าคือไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องอะไร
คือเราดูแลน้องอย่างดีคือมันเป็นสิทธิของขององค์กรเขาล่ะค่ะ

ในฐานะที่ที่น้องของเราอะมาอยู่ในมูลนิธิ ที่เขาดูแลอยู่เนี่ย

เพราะว่าจากที่เราไปแบบไปมาหาสู่หาน้อง
ก็มองว่ามูลนิธินี้คือโอเค
สำหรับเราเราคิดว่าเออมันดูเหมือนกับว่า

เบื้องหน้ามันดูอบอุ่นเหมือนแบบมันดู
แต่พอเราได้ฟังฟังเด็กคือน้องเราเนี่ยแหละฟัง
ฟังฟังน้องฟังอะไรฟังก็

แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นคลิปออกมาแบบนี้ค่ะ
เชื่อไหมว่ามันมันมีการทำอะไรที่มันมากกว่าในคลิปที่เห็น

ใช่ข้อมูลคือเพื่อนของน้องของของน้องหนูเนี่ยคือเขา
เขาได้ข้อมูลมาคือการลงโทษเด็กมันไม่ได้มีแค่ตีอย่างเดียว
อาจจะมีการทำร้ายถึงกับเลือดตกยางออกก็คืออาจจะต่อยปากแล้วก็จับกดน้ำ

อันนี้ทางเส้นได้ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้เหมือนกัน
นี่คือทำผิดอะไรทำผิดอะไร
อันนี้เราไม่ทราบว่าสาเหตุความผิดคืออะไรเพียงแต่ว่าเด็กบอกว่าเคยมีกรณี
ฟังจากสะบดก็คือบอกว่า แอบไปเล่นน้ำนะฮะ
แอบไปเล่นน้ำซึ่ง ซึ่งน้ำในคลองเนี่ยเป็นน้ำที่เชี่ยวมากแล้วก็ไม่มีเรือนะครับ

จะบอกไปเล่นน้ำในคลองไม่ใช่ครับผมว่าไปเล่นน้ำในสระมากกว่า
แต่น้องเราน้องเราไม่น้องเราไม่เคยโดนใช่ไหมเพียงแต่ว่ามีมีเพื่อนเพื่อน

ตอนนี้น้องเขาตัดสินใจเขาออกมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะเหมือนเขาเขาเต็มใจที่จะออกไป ด้วยแต่ อืม
ถ้าถ้าถามว่าตอนตอนที่น้องยังเล็กอาจจะมีโดนไหม
หนูไม่แน่ใจนะในส่วนของตรงเนี้ยว่าว่าเขามีโดนไหม
แต่คือเห็นที่เขาบอกว่า ผู้หญิงคือโตแล้วเขาจะไม่ไม่ค่อยตี
หรือจะอาจจะเป็นคำพูดคืออาจจะมีว่ากล่าวอย่างเงี้
แต่อาจจะไม่ได้ลงไม้ลงมืออย่างแบบเด็กผู้ชายค่ะ
คือคลิปที่ออกมาเนี่ยมันก็ที่เป็นข่าวนะที่เขาไปให้น้องนักศึกษา
แล้วก็ขอความช่วยเหลือเนี่ยก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็นเด็กที่อยู่ที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ที่เขาบันทึกคลิปเอาไว้ เห็นบีบอกว่าในกลุ่มเด็กๆเนี่ยเขาคุยกันเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าน้องน้องเขาเหมือนกับว่า เขาคิดว่าแบบว่า
เหมือนโดนเพื่อนว่าว่าหักหลังคุณครูยุ่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้คือแบบ
ถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ค่ะแบบไป เผยแพร่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แบบเขาก็เครียดแบบว่าทำไมถึงหักหลังเพราะครูยุ่นเลี้ยงมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แล้วแบบทำไมถึงหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาก็ค่อนข้างที่จะกลัวด้วย
น้องคนนั้นเขาก็คงมีการถามพวกเพื่อนว่าเราทำถูกต้องไหมทำถูกต้องไหมทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาจะไปถามเพื่อนตลอดว่า เฮ้ยที่เราถ่ายคลิป เราทำถูกไหมเนี่ย ใช่

กลายเป็นว่าเราใช่เพราะว่าเราไปทำร้ายครูหรือเปล่าเราไปหักหลังครูหรือเปล่า
มันมีสองสองฝั่งที่แบ่งแยกกันว่าแบบว่า ทำถูกแล้วคือเหมือนทำถูกแล้วอาจจะเห็นไปทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางกลุ่มก็คือคิดว่าแบบทำไมทำแบบนี้อย่างนี้ค่ะ
เอาจริงแล้วในช่วงเวลาที่ที่น้องเราอยู่ที่บ้านครูยุ่น

ชีวิตความเป็นอยู่การเรียนหนังสืออาหารการกินอะไรพวกนี้
ค่อนข้างที่รู้มาเพราะว่าหนูก็เพิ่งจะได้ช่วงหลังเนี่ยเพิ่งจะได้มาติดต่อน้องเพราะว่าเพิ่งจะได้มาแบบว่ามาไปหาน้อง

ก็น้องบอกว่าบางวันเนี่ยกินข้าววันละมื้อ
มื้อหนึ่งก็คือถ้าเช้าไม่ได้กินก็ไปกินเที่ยงแต่ถ้าเที่ยงไม่ได้กินก็ไปกินเย็น

ใช่ค่ะแล้วก็คือที่นู่นอะหนูที่หนูไปนะมันไม่ได้มีแม่ครัวมันไม่ได้มีผู้ใหญ่ที่แบบว่า คอยทำกับข้าวให้เด็ก ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นปลากระป๋องมาม่าคือเด็กต้องทำกันเองอะค่ะ

ใช่ค่ะมันไม่ได้มีผู้ใหญ่แบบมาทำหากับข้าวหากับข้าวมาแล้วแบบว่ามันไม่ใช่คือเด็กต้องหากินเอาเองคือเหมือนอาจจะเป็นเด็กโตที่นั่นที่เขาทำกับข้าวให้แล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ

เด็กโตก็มีเลี้ยงน้องเลี้ยงเด็กที่แบบว่ายังแบบเล็กอยู่อะค่ะ
คือเด็กที่อายุเขาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงยี่สิบก็มี

เพราะว่าที่จากที่หนูไปอะคือหนูไม่เคยเจอไม่อันนี้ขอพูดเลยนะไม่เคยเจอคุณครูเลย
นอกจากต้องโทรไปบางทีโทรไปอย่างเงี้ยเรามาไกล

ไม่ให้เยี่ยมไม่คือไม่ให้เข้าไปเยี่ยมคือก็ไล่กลับบ้าน
ได้เยี่ยมอยู่ครั้งเดียวตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาได้ได้พาน้องกลับบ้านรอบเดียว

แล้วก็มาเป็นข่าวนี่แหละก็เลย น้องก็เลยมีเจ้าหน้าที่รับไปดูแล ใช่ค่ะ

เดี๋ยวขอทางนี้หน่อยเวลาผมจะหมดแม่
คือเนี่ย เอาเอาจริงนะอีกมุมนึงเนี่ยก็มีคนเขาบอกเขาก็ถามว่าเอาตกลงแล้วเด็ก
โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเด็กเกเรจริงอย่างที่ครูยุ่นเขาบอกอะ
ไม่ให้ตีไม่ให้อบรมไม่ให้สั่งสอนเลยเหรอแล้วจะให้เขาทำยังไง
จริงนะคะเราก็เป็นแม่ที่มีลูกเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมุติอาจารย์ยิ่งเป็นคนร่างพรบเด็กขึ้นมาเองเนี่ย
จริงจริงการที่จะสอนเด็กไม่ใช่การใช้ความรุนแรงโต้ตอบนะคะ แล้วถ้าเกิดเราได้เห็นคลิปกันเนี่ย
การที่ครูตีเนี่ยครูไม่ได้ตีไปด้วยความรักนะคะ การที่ครูตีไปแล้วใช้คำหยาบคายด่าเด็กไปอะ
ดิฉันมองไม่ทราบเลยว่ามันจะทำให้เด็กรู้สึกสำนึกหรือรู้สึกดีขึ้นตรงไหน
บางคนอาจจะบอกว่าในคลิปไม่เห็นตีแรงเลยก็
ท่อนเหล็กนะคะเป็นการใช้ท่อนเหล็กตีนะคะ

แล้วก็ไม่ใช่ตีเฉยๆนะครับ ปากสะบดไปแล้วก็ พูดถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ ของเด็ก เกิดมาชั่วเงี้ย ดี เอ็น เอ ชั่วมันไม่ใช่นะครับ ใช่ค่ะ
มันมันไม่ใช่ตีด้วยความรักนะคะถ้าเกิดคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะทราบเลยว่า เราเนี่ยต้องให้ความรักลูกมากที่สุดลูกถึงจะเปลี่ยนพฤติกรรม
ใช่ค่ะ เราควรสร้างมาตรฐานสังคมใหม่นะคะว่าการตีเด็กไม่ใช่การสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดีนะคะ การใช้ความรุนแรงสั่งสอนเขาก็จะตอบโต้ด้วยความรุนแรง
สิ่งที่ครูยุ่นชี้แจงมาอย่างเรื่องใช้แรงงานเด็กเขาไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะเด็กตามไปทำงานเอง
แต่วันที่เราไปช่วยเนี่ยค่ะวันที่เราไปช่วยพร้อมกับพมเนี่ยค่ะมีเด็กหนึ่งในคนที่ถูกใช้แรงงานขอออกด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ ขอออก ขอออกมากับเจ้าหน้าที่ ขอออกมากับทางพม กับเจ้าหน้าที่ถ้าเขาพอใจในรายได้ที่เขารับหรือว่าพอใจที่จะถูกใช้แรงงานทำไมเขาเป็นกลุ่มแรกเลยที่ขอออก
เขาเป็นคนหนึ่งในกลุ่มแรกเลยที่ขอออก แล้วต้องชี้แจงอีกนะคะ เด็กในคลิปที่ถูกตีนะคะ กับเด็กที่ขอออกชุดแรกแปดคนเนี่ย เป็นคนละกลุ่มกันเลยนะคะคนละกลุ่ม
ไม่ได้มีแค่เด็กแค่แค่ในคลิปนี้นะ มีปัญหา ใช่ คือเด็กในคลิปที่มีปัญหาตอนนั้นนะคะคือเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ทันได้สอบสวนเด็กในคลิปที่มีปัญหาแปดคนนั้นยังไม่ได้ออกในวันแรกแต่เด็กที่ออกในวันแรกไม่มีใครอยู่ในคลิปนั้นเลยค่ะ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง